กลางดึกเมื่อคืนก่อนในพื้นที่ปากเกร็ดคือคนที่เขาไปเที่ยวร้านคาราโอเกะ
เหมือนกับดึงจะมาคุยด้วยอยู่ที่หน้าห้องน้ำ

ผู้ชายคนนี้ก็เลยตั้งใจจะไปช่วยผู้หญิง
ไอ้คนนั้นน่ะมันโมโหมันหันมาด่ากลับแล้วแทงใส่เลยนะ

เนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านคาราโอเกะ
เป็นตึกแถวนะคะสามชั้นข้างล่างเป็นคาราโอเกะ
นายจารุกิจพรสูงเนินอายุยี่สิบห้าปี
นอนสลบไม่ได้สติเพราะถูกรุมทำร้าย
เพราะนายจารุกิจนี่แหละเป็นคนเอามีดไปแทงพลเมืองดี
ที่ไปช่วยผู้หญิงในร้านคาราโอเกะครับ
คนถูกแทงคือนายกมลทรงทองอายุสี่
ถูกแทงที่ใต้ราวนมซ้ายและที่กลางหลังนะคะ
กู้ภัยส่งโรงพยาบาลชนรับประทานปากเกร็ดค่ะ
น้องชายของนายกมลคนถูกแทงเขาให้การว่าตัวเขากับพี่ชายแล้วก็เพื่อนเนี่ย
ไปเที่ยวร้านคาราโอเกะแห่งนี้ไปเป็นครั้งแรก
ก็นั่งดื่มนั่งกินกันอยู่มีพนักงานผู้หญิงอายุ๒๓

นายกมลสังเกตเห็นว่านายจารุกิจ มารอพนักงานหญิงคนนี้หน้าร้าน
แล้วก็ดึงพนักงานหญิงคนนี้ไปคุยในห้องน้ำของร้าน
แล้วนายจารุกิจก็เดินออกมาจากห้องน้ำ
นายกมลลุกขึ้นเดินสวนแล้วก็ชนไหล่นายจรุกิจ
แล้วถามนายจารุกิจว่ามีอะไรกันคือจะช่วยผู้หญิงไง
เห็นว่านายจรุกิจดึงผู้หญิงไปในห้องน้ำแล้วตัวเองเดินออกมาคนเดียว
ผู้หญิงยังไม่ได้เดินออกตามมาด้วยก็เลยถามมีอะไรกัน
นายจารุกิจบอกว่าไม่ต้องมายุ่งทีนี้แหละทะเลาะกัน
แล้วก็ตามออกไปเคลียร์กันที่ข้างร้าน
แต่นายจารุกิจมีมีดค่ะเคลียร์กันเนี่ยเอามีดมาเคลียร์ค่ะ
เอามีดออกมาแทงเลยแทงที่ราวนมซ้ายของนายกมลน่ะ
จนเขาเจ็บนะคะแทงเขาเสร็จก็วิ่งหนีไป
วิ่งตามไปถูกแทงอีกรอบนึงที่หลังเพื่อนเพื่อนก็เลยมาช่วยนะคะ
ตัวคนก่อเหตุก็เลยเนี่ยสลบนอนสลบอยู่ที่หน้าร้านนะคะ
ครับ ดึงผู้หญิงเข้าไปในห้องน้ำแล้วเหมือนจะมีเรื่องกับผู้หญิงพี่ผมก็เลยเดินไปคุยกับมันดีว่าน้องขอโทษเขาซะเออน้องไม่มีสิทธิ์น้องเป็นแฟนถามก่อนน้องเป็นแฟนหรือเปล่าบอกว่าไม่ใช่บอกน้องไม่มีสิทธิ์นะให้ขอโทษปุ๊บอะไร คุณระวีการ
แก้ววิจิตนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุนะคะ
ไปดูว่ามันมีกล้องวงจรปิดจับภาพตอนช่วงเกิดเหตุเอาไว้ได้หรือเปล่า
มีกล้องวงจรปิดอยู่สองมุม

เพื่อนก็วิ่งออกไปช่วย นี่ค่ะ ครับ อืม มีสองมุมนะคะเดี๋ยวดูอีก
มุมนึงนะคะนี่ค่ะ
นี่จะเห็นภาพว่าวิ่งหนีกันออกมานี่ ครับนี่ก็วิ่งไล่กันนี่ค่ะ
ทีนี้ค่ะมีคนที่เห็นเหตุการณ์ก็คือนายพานุพงศ์ลาบสิบ
เขาเล่าให้ฟังนะคะว่าเขานั่งอยู่หน้าบ้าน เห็นคนก่อเหตุนั่ง
ได้ยินเสียงคนเจ็บที่ถูกแทงพูดประมาณว่าเนี่ยถูกแทงนะ
ต้องแบบเอามันให้ตายอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่ากลุ่มเพื่อนของ
คนเจ็บก็มารวบตัวคนก่อเหตุแล้วก็เหมือนกับรุมอะให้หยุดให้
หยุดแทงอะนะคะเขาก็เลยเจ็บเหมือนกันก็นิ่งอยู่หน้าร้าน

แล้วก็น่าจะโดนแทงครับแล้วก็วิ่งไปตะลุม
บอลตรงนู้น ครับ อ่าฮะ ตอนนั้นเนี่ยเขาวิ่งออกมาเนี่ยเขาร้องขอให้ช่วยไหมหรือว่าไง
ไม่ครับ ฝั่งคนที่ไล่ไปก็บอกมาดิมาดิมานี่
มานี่ ครับ ครับครับเออเออประมาณนี้

แล้วตอนนั้นเราตกใจไหมกับเพื่อน
ตกใจครับนั่งอยู่คนเดียวเตะหน้าครับก็กระทืบ

ครับเตะหน้ากระทืบหัวตอนนี้ครับมันแทง
มันแทงกูมันแทงกูเอาแม่งให้ตายเอาแม่งให้ตายประมาณนี้
เขาบอกว่าตัวคนก่อเหตุไม่ใช่ลูกค้าที่มาใช้บริการในร้าน
แต่มานั่งรอพนักงานสาว
มานั่งรอเขาตั้งแต่เช้าอะนึกออกมา

ผู้ชายคนนี้เคยมาเที่ยวที่ร้านนี้ แต่ก็ไม่ได้สนิทอะไรมาก ครับ
แต่เหมือนกับว่าตามมาเฝ้าพนักงานสาวของร้าน

ซึ่งเขาก็ไม่ได้เล่นด้วยอะไรแล้วมานั่งเฝ้าอยู่หน้าร้านอะ
ไล่ให้กลับก็ไม่กลับ
ออกไปบอกว่าน้องเขาต้องทำงานกลับไปก่อนก็ไม่กลับ
นายจารุกิจคนก่อเหตุเหมือนกับว่ามาชอบเขา
แต่เขาไม่ได้เล่นด้วยมานั่งเฝ้ามานั่งหึงหวงเขาเนี่ย
แล้วก็บุกเข้าไปในร้านแล้วก็ดึงพนักงานสาวไปคุยในห้องน้ำ
เนี่ยมีเรื่องมีราวกับคนที่เขาเห็นเหตุการณ์
แล้วก็พยายามจะช่วยพนักงานสาวคนนี้นะคะ
เขามาครั้งเดียวนะฮะแล้วเขาแบบเขาเหมือนเขาชอบเด็กในร้านอะ
เขาชอบพนักงานเขาก็มารอรับกลับบ้านนะฮะ
ซึ่งผมเองก็เคยให้เขาเคยคุยกับเขาก่อนหน้านั้นแล้วว่า
เออถ้าจะมารออย่างนี้นะไม่ได้นะกลับบ้านไปก่อน
อย่างนี้เดี๋ยวปิดร้านอะไรยังไงค่อยว่ากัน
ผมก็ไม่อยากให้เขาแบบมาหึงห่วงหรือมีปัญหา
ผมก็เต็มที่นะรอบแรกผมก็มาคุย
รอบที่สองเขาก็ให้แม่มาคุย กับเขา

น้องเขาบอกว่าเขาไม่ได้นัดมา
ผู้ชายคนนั้นเขาขับหาร้าน
มาหาที่ร้านมาดักรอเลย

เขาแค่คือเป็นแค่ลูกค้าที่มานั่งกินวันหนึ่งแค่นั้นเอง ตำรวจสภ.ปากเกร็ดก็แจ้งข้อหานายจารุกิจคนก่อเหตุนะคะ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสฝากขังที่ศาลนนทบุรีส่วนคนเจ็บที่ถูกแทงเนี่ยค่ะ

ที่เป็นคนแทงเขาผู้ต้องหาเนี่ยก็คงจะมาเที่ยวครั้งหนึ่ง
ชอบพนักงานในร้านแล้วก็ถ้าจะมาอีกก็ต้องเสียสตางค์
ก็ต้องเข้าไปนั่งเที่ยวไงก็คงไม่มีสตังค์นั่งเฝ้าเขาหน้าร้านแทน
หน้าร้านพอเห็นเขาคุยกับคนอื่นก็เลยไปหึงหวงเลยนะครับ